อย่าเพิ่งตกนะขอให้ปังปิ้งขายดีสุดปังสุดปังไปเลยจ้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
สุดปังจริงค่ะสำหรับฝนในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะ
อุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนมาว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
บริเวณประเทศไทยตอนบนและมีคลื่นลมแรงบริเวณทะเลฝั่งอันดามันกันด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าช่วงนี้มรสุมก็กำลังแรงขึ้นและยังมีร่องฝนเนี่ยพาดผ่านตอนบนอีกค่ะ
ดังนั้นแล้วนะคะสำหรับใครที่จะทำการเกษตรหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ตรวจสอบสภาพอากาศกันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบสี่กรกฎาคมกันหน่อยนะคะ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือและภาคอีสานช่วงนี้เจอฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะคะ
ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วย
สำหรับภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
จะมีตกหนักในบางแห่งนะคะพื้นที่ลุ่มต่ำนั้นเสี่ยงภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ต้องติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วย
ส่วนพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีคลื่นสูงนั้นจะสูงมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งนะคะแต่จะเน้นตกหนักฝั่งอันดามันประมาณร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสเกิดฝนและฝนจะตกยาวลากไปจนถึงสัปดาห์หน้า
โอกาสตกร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อากาศค่อนข้างชื้น
ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเพราะว่าอากาศนั้นค่อนข้างเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเปลี่ยนแปลงบ่อยโอกาสไม่สบายก็มีมากเลยนะคะ
ส่วนใครก็ตามนะคะที่วางแผนจะเดินทางไปทางภาคเหนือช่วงนี้อาจจะมีฝนมากหน่อย
รวมถึงภาคอีสานเองก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมกันด้วยค่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งพ่อแม่พี่น้องแม่ค้าพ่อขายที่จะขายของกลางแจ้ง
ดูฟ้าดูฝนกันให้ดีนะคะเตรียมพร้อมรับมือกันด้วยเพราะว่าฝนอาจจะเทลงมาแบบที่ไม่บอกกล่าวกันด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเพราะว่าที่ฉันต้องไปขายขนมปังปิ้งก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าในรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ